กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

แล้วทำให้เกิดอาการชักจนหัวใจหยุดเต้นนะครับ
ทางด้านของพ่อพิตรีสาววัย ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งพิตตี้สาวคนนี้ท้องได้หกเดือนนะ
ไปนวดนวดปกตินี่แหละครับ
วดแผนไทยนวดอะไรที่ร้านในจังหวัดเชียงใหม่
แล้วปรากฏว่าขณะที่หมอนวดกำลังนวดให้
พริตตี้สาวคนนี้เกิดอาการชักหัวใจหยุดเต้น

แต่ลูกในท้องที่อายุคันหกเดือนตายแล้วนะครับ

บางทีคนที่ตั้งคันแล้วมันก็จะมีอาการปวดเมื่อย
แต่ไปนวดคือจริงเขาห้ามนวดเด็ดขาดเลยนะ
จะเป็นอันตรายสำหรับการนวดคนตั้งคัน
เรื่องนี้ทางพ่อเอาหลักฐานมาร้องเรียนสื่อมวลชน
เพราะบอกว่าเอาเรื่องไปแจ้งตำรวจ
เกือบเดือนคดียังเงียบอยู่เลย
ตำรวจให้ไปเจรจากับร้านนวดเอาเอง

คือช้ำใจอยู่แล้วนะครับตำรวจจะไม่ช่วยอีกนะครับ
ดังนั้นก็เลยเอาเรื่องนี้มาแจ้งต่อสื่อมวลชน
คือเมื่อวานนี้นะครับนายบุญมีเกรดเกษีอายุ ห้าสิบหก ปี
อยู่บ้านเล็กที่หกสิบหมู่สามตำบลป่าไม้ลาน

อาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย
เข้าร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าวของเรา

กรณีนางสาววิราวัลเกรดเกษีอายุ ยี่สิบหก ปีลูกสาว
อายุ ยี่สิบห้า ปีลูกสาว
แล้วก็เป็นพริตตี้เบียร์ยี่ห้อดัง

เข้าไปใช้บริการนวดแผนโบราณแห่งหนึ่ง

และมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่
แต่ลูกในท้องเสียชีวิต
ลูกในท้องของลูกสาวเขาก็คือหลานเขานะ
หลานของคุณบุญมีเขาเสียชีวิตในคันนะครับ
ส่วนลูกสาวเซลล์สมองตายสองข้างเลยนะครับ

เพราะต้องไปทำงานหาเงินที่ชนบุรี
ซึ่งลูกสาวซึ่งเป็นหญิงหน้าตาดี

แข็งแรงชอบออกกำลังกาย
วิ่งว่ายน้ำชกมวยลูกสาวชอบ
ขณะนี้ลูกสาวมีลูกชายอายุหกขวบหนึ่งคน
และกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองได้หกเดือนกว่า
และลูกคนที่สองของลูกสาวก็มาเสียชีวิตในคันนี่แหละครับ

พอหลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทร
ขออภัยสถานีตำรวจภูพิงราชนิเวศ
แต่เรื่องได้เงียบหายไปโดยตำรวจได้บอกให้ทางญาติไปตกลง
วดกันเองก่อน แต่ไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ ทางครอบครัวของผู้เสียของ สาวพริตตี้นี้ก็ไปตกลงกับร้านนวดแล้ว

ทางร้านนวดมีการบ่ายเบี่ยง
ผู้เป็นพ่อจึงอยากให้ทางร้านออกมารับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะลูกสาวยังต้องมีภาระดูลูกชายวัยห้าขวบอีกคน
เนื่องจากสามีของลูกสาวก็ถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำ
และตอนนี้ลูกสาวก็อาการสาหัส
ทีนี้หลานอีกคนนึงใครจะเลี้ยงใครจะดูแล
ผู้เป็นพ่อก็ต้องไปทำงานอยู่ที่ชนบุรีอีกนะครับ
ขณะที่ตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คือร้านนวดแล้วก็เรียกทั้งเจ้าของร้านนวด
หมอนวดและก็ญาติมาสอบปากคำเบื้องต้น
ทราบว่านางสาววิราวัลได้เข้ามาใช้บริการจริง
และระหว่างที่นวดฝ่าเท้าไปหนึ่งชั่วโมงเสร็จ
กำลังจะไปนวดตัวเกิดเป็นลมหมดสติไปนะครับ
เรื่องนี้ความคืบหน้าตำรวจบอกว่า
คือให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนเต็มที่
และเช้าวันนี้พันธ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัฒระพงศิลป์
รองภูมิกับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็เดินทางไปเยี่ยมนางสาววิราวัล
ของโรงพยาบาลลานาอาการอย่างที่บอกไปว่า
เธอก็เหมือนเป็นเจ้าหญิงนิทานะไม่รู้สึกตัว
ระบุว่ามีอาการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับ
จากนั้นทางตำรวจก็ได้เดินทางไปตรวจสำนวนคดีที่โรงพัก
แล้วก็ไปตรวจสอบร้านนวดอีกครั้ง
ซึ่งพบว่าทางร้านนวดจะมีใบสำหรับเขียนประวัติลูกค้าไว้
โดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับโรคประจำตัว
แล้วก็เรื่องของการตั้งคันนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์ยังกล่าวอีกนะครับ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายร้านนวด
แล้วก็ญาติของนางสาววิราวัลเนี่ยนะครับ

แล้วก็จะมีการเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานมาด้วยคุณ

เคยมีกรณีของชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ย
เข้าร้านนวดเพื่อให้หมอนวดคลายเส้นที่จังหวัดชมบุรี

และตอนนั้นผู้ชายคนนี้ก็เสียชีวิตเหมือนกัน
ระบุว่าเสียชีวิตเนื่องจากริ่มเลือด

หลุดไปอุดตันในคั่วปอดทั้งสองข้าง

ส่วนกรณีการนวดนางสาวิราวัลเนี่ย

ขณะที่ช็อกหมดสติหัวใจหยุดเต้นเนี่ย
เป็นการนวดจุดไหนและนวดอย่างไรด้วยนะครับ

เขาก็มีการให้ข้อมูลให้ความรู้ในเรื่องนี้
บางทีตัวเราอาจจะมีปัญหา

แล้วภาวะนี้คุณมันจะไม่แสดงอาการออกมา

ทีนี้เวลาที่เรานวดเนี่ยมันจะทำให้ริ่มเลือดตรงนี้ค่ะ
มันเคลื่อนที่แล้วมันก็อาจจะไปอุดตันหลอดเลือด

ก็จะทำให้เราเกิดภาวะช็อกได้
หรือว่าริ่มเลือดนั้นมันอาจจะไปอุดตันสายสดือ

ที่จะไปหล่อเลี้ยงทารกในคันถูกไหม
ก็เลยจะทำให้มีภาวะเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้เหมือนกัน นะครับ
เขาก็มีการเตือนไว้นะสำหรับใครที่นวดได้หรือนวดไม่ได้นะครับ
แต่เรื่องนี้คุณพ่อมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมแล้ว

ให้ตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำทุกฝ่าย